ดูกันอีกสักเหตุการณ์อีกคลิป

ผู้ปกครองบอกว่าอย่าปล่อยมือเด็กเด็ดขาดครับ
กังกังกังแกง กังกังว้า ย เอ้ย ป๊าป๊าเห็นไหม
โอ้ยผมละเสี่ยวรถซ้าย
กลัวมอเตอร์ไซค์หรืออะไรมันจะแป๊นขึ้นมา

เมื่อวันที่สิบห้าพฤศจิกายนครับ
คนใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งเขาเอาคลิปจากกล้องหน้ารถของตัวเองนั่นแหละ
เป็นภาพโอ้โหเด็กผู้ชายคนหนึ่งวิ่งตัดหน้านะฮะ
คือแม้ว่ารถจะมาไม่เร็วแล้วก็เด็กก็นะฮะไม่
เฉียดฉิวเท่าเหตุการณ์เมื่อกี้แต่มันก็ไม่ดี
ฝากไว้เตือนผู้ปกครองชาวมุกดาหารที่พาลูกหลานมาห้าง
ผมเกือบมีคดีเพราะความประมาทของพวกคุณเอง
ถือว่าโชคดีที่ผมเห็นก่อน
เราสอบถามที่พี่บรรจบศรีธัญลักษณ์อายุสี่สิบสองปี
เขาเป็นเจ้าของคลิปเล่าบอกว่าเหตุเกิดขึ้นประมาณสักหกโมงเย็นได้

เขาขับรถออกจากที่จอดรถของห้างแห่งนี้ที่มุกดาหาร
ก็ขับมาตามปกติตกใจเลยมีเด็กผู้หญิงนะ
บอกผู้หญิงสักสี่ห้าขวบคนเมื่อกี้วิ่งตัดหน้ารถไปครับ
พอจังหวะที่ที่ถอยรถออกนะครับ ก็
ให้ลูกดูคลิป วีดีโอที่เราถ่ายกันอยู่ดูไดโนเสาร์เนี่ยครับ
หลังจากนั้นก็เริ่มขี่ออกก็มีการหยอกล้อกันนิดหน่อย
ถ้าผมไม่สังเกตยังไงก็ชน
เพราะว่าเด็กออกมาแบบ
มันออกมาแบบพวกพลาดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับออกมาจากมุมต้นไม้ซึ่งมันต่ำครับครับอ่า
ถ้าดูจากในกล้องอาจจะเห็นภาพครับ
แต่ถ้ามุมคนขับไม่เห็น
ดีแต่มาเห็นตอนจังหวะที่เกือบจะชนแล้วผมถึงเบรก
อันนี้ไม่ใช่ริมถนนนะแต่เป็นพื้นที่ที่มีรถผ่าน

อย่าประมาทแล้วกันนะคะผู้ปกครองนะคะ